ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยมันก็มีเรื่องราวของการคลุ้มคลั่งนะครับแล้วก็ทำร้ายคนในครอบครัวเสียชีวิตเกิดขึ้นอีกแล้ว
ที่กาลสินนะครับเป็นหมู่บ้านโคกศรีหมู่สอง ตำบลคำบงอำเภอห้วยพึ่ง นะฮะนี่สภ.ห้วยพึ่งนะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ
ก็มีร่องรอยการต่อสู้ข้าวของกระจัดกระจายนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่หน้าห้องน้ำในบ้านนะฮะ
ชื่อนางสาวจุลารักษ์อายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของบ้านด้วยนะครับ
ก็เสียชีวิตในสภาพถูกมีดฟันเข้าที่ต้นคอด้านขวานะฮะ

มีจอบวางทิ้งอยู่บนลำตัวของผู้ตาย
มีมิดดาบยาวเกือบหนึ่งเมตรวางอยู่แถวเสาในบ้าน
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นน้องชายของผู้ตายนี่ดูมีดนะฮะ
น้องชายของผู้ตายชื่อนายเทิดเกียรติอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
นี่หลังจากก่อเหตุตำรวจก็ คุมตัวไว้ได้นะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุนายเทิดเกียรติน้องชายเนี่ย
เขามาถามหายาบ้าจากพี่สาว ค่ะ แล้วจะขอเงินไปซื้อยาบ้าด้วย
แต่พี่สาวบอกไม่เห็นแล้วไม่มีเงินให้ด้วยนะ
แล้วก็ต่อว่ากันไปจนมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ทำให้นายเทิดเกียจไม่พอใจคว้ามีดดาบยาวมา
แล้วก็ฟันพี่จนเสียชีวิต
มึงตายซะบ่เพิ่นว่า ถ้าเพิ่นตายแล้วมันเพิ่นเขาไปในเฮือนบัดนี้เขาฟันฟันได้ยินสองบาทมีอิ่มซิม เพิ่นด่าก่อนด่าเขาน่ะ

พูดตายนี่ด่าเพิ่นด่าเพิ่นน่ะ

น้าของผู้ตายนะฮะแล้วก็เป็นน้าของผู้ก่อเหตุด้วยนั่นแหละนะครับ
เพราะว่าผู้ตายผู้ก่อเหตุก็เป็นพี่น้องกันนะครับ
คุณน้านะครับบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยหลานวิ่งมาบอกว่าจุฬารักษ์เนี่ยเขาถูกเทิดเกียรติเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิต
รีบวิ่งมาดูพยายามช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลฮะแต่ไม่ทันนะครับเสียชีวิตซะก่อนนะครับ
ตัวนายเทิดเกียรติเองหลังจากก่อเหตุแล้วเอามีดไปล้างเลือดนะฮะ
แล้วมีอาการหลอนนะพูดจ้าไม่รู้เรื่อง ขู่ชาวบ้านว่าไม่ให้มายุ่ง
พ่อเนี่ยบอกว่าลูกชายมีอาการทางจิตประสาทนะครับ
เนื่องจากติดยาเสพติดเสพยาบ้ามานานหลายปี นะ
ก็พยายามพาไปรักษาให้กินยาตลอดแต่ลูกชายไม่ยอมกินยา
จนต้องแอบเอายารักษาอาการทางจิตที่หมอให้มาเนี่ยเอาไปใส่ในอาหารให้ลูกกิน นะ
คือตอนนี้กำลังพยายามบำบัดรักษาอยู่ ลูกเองนี่ก็ต้องออกไปทำงานรับจ้าง
เวลาออกไปทำงานรับจ้าง ได้เงินมาก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อยาบ้ามาเสพอีก
มันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ พ่อบอกว่าเมื่อสามสี่ปีก่อนเทิดเกียรติลูกชายเนี่ยเคยใช้มีดฟันหัวพ่อมาแล้วนะฮะ
โอ้โหจนเย็บไปสิบเอ็ดเข็มนะฟันหลังพ่อเย็บไปอีกสิบแปดเข็ม
นี่มาฟันพี่สาวตาย
น้ำอยู่ ไง มันมาติดยาบ้าแล้วมันเป็นไร เอาไปโรงพยาบาลจิตเวชหลายเที่ยวอยู่ อืม อืมอืม อืม
ครับล่าสุดนี่เคยแบบแบบมีความรุนแรงแบบนี้ป่ะ

แต่ก่อนนี่ ฟันหอดพ่อครับ ฟันผม
ฟันผมนี่แล้วเย็บสิบเอ็ดเข็มหน้าผากนี่

เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปเรียบร้อยนะฮะนายเทิดเกียรติ

พบว่าเคยเข้ารักษาอาการทางจิตเวทจริงนะครับ

สพห้วยพึ่งก็นำตัวไปนะฮะ

ก่อนนะฮะเสร็จเรียบร้อยก็กลับมารับโทษกันต่อไป